ซึ่งทีมหัวตารางก็ต่างเก็บชัยชนะได้ค่ะ
นาที สิบหก ของฤดูกาลนะคะศรีสะเกษทีมอันดับที่ สิบ
นาทีนะคะเป็นศรีสะเกษที่ขึ้นนำก่อนค่ะจากภูเบศคงทอง

นาทีที่สิบเอ็ดค่ะจากจังหวะเตะมุมนะคะ
พลิกกลับมานำสองประตูต่อหนึ่ง

ไล่ตามมาเป็น สอง ประตูต่อ สอง นาทีที่ สิบเก้า
ภูเบศคนทองคนเดิมค่ะ ก็จบครึ่งแรกเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง

หลังจากนั้นค่ะฉลามชนโตเล็กก็หนีไปเป็นสี่ประตูต่อสองนะคะ
จากอภิวัตรแจ่มเจริญนาทีที่ สามสิบ
แต่ว่าในช่วงท้ายเกมนะคะนาทีที่สามสิบสี่ค่ะ
เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ คะแนนค่ะหลังจากฝูงต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะแข่งขันกันที่สนามเทศบาลตำบลปลายบาง
นนทบุรีชุดสีส้มอันดับที่ สิบเอ็ด เปิดบ้าน พบกับการ ท่าเรือ รองจ่า ฝูงค่ะ การท่าเรือ ก็ตามมาเชียร์เยอะโอ้ยหนึ่งศู
นาทีนะคะชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างก็ยิงให้การท่าเรือขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
และก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกด้วยค่ะ
นาทีที่ ยี่สิบสาม นะคะ นนทบุรีตามตีเสมอได้ค่ะ จากวรรณิวัฒน์กรีลบนะคะ

แต่ว่าการท่าเรือก็มานำอีกครั้งนะคะ สอง ประตูต่อหนึ่งนาทีที่ สามสิบ จากมากอสวินิซิอุส
ยิงด้วยซ้ายเข้าไปอย่างเด็ดขาด
และก่อนจบเกม สาม นาทีนะคะ การท่าเรือก็มาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะ
จากการทำเข้าประตูตัวเองของธนวิทย์ทองชูศรีที่สกัดผิดเหลี่ยมค่ะ
ก็ทำให้การท่าเรือชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนนะคะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกสองคู่นะคะ ม.เกษมบัณฑิตค่ะ ก็ชนะห้องเย็นท่าข้ามไป สี่ประตูต่อหนึ่ง
และก็พัทยาไทเทคนะคะเสมอกับราชนาวีหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
คู่นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดถ่ายทอดเทปบันทึกการแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ